สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่สดใหม่ ให้เยอะ

อ่าแล้วไงจะพูดว่าเหมือนใคร

อันนี้สวยเพราะว่าคุณเต้เตชะ

นะฮะเอาไปเรื่องแรกในวันนี้นะครับ
กรณีของแต่งหญิงไปเกณฑ์ทหาร

เหมือนเพศสภาพไม่ได้ก็เลยอะไรอย่างนี้นะ

ตอนสภาพเพศเนี่ยตอนที่แบบว่าก่อนจะไปเกณฑ์เนี่ยก็แต่งชาย

ไปใส่วงใส่วิกเป็นแบบโอ้เป็นผู้หญิงอะไรอย่างนี้นะครับ

หลังจากที่ผ่อนผันมานานละมุนขนาดนี้

นี่เหมือนใส่วิกนี่นะครับคุณจะพูดว่าใส่วิกอย่างนี้เหรอหรือไม่ใช่
คือบางคนก็ไปใส่วิกไปแต่งหน้าเป็นผู้หญิงนะฮะ
ก็มีรู้สึกจะมีช่างแต่งหน้าคนหนึ่งเขาก็ออกมาบอกนะ

คุณมานั่งทำไมครับเนี่ย ดิฉันมารอแชร์ข่าวสาวสตรองค่ะคุณต้องมีสามัญสำนึกในการทำงานบ้างดิฉันพรุ่ง นี้ เดี๋ยว ค่ะพรุ่งนี้เช้า เดี๋ยว

ยากนะครับในการที่จะ เรียกว่าไม่มีทางรอดในการคัดเลือกได้เลยนะครับ
คือรายงานข่าวเนี่ยแจ้งมานะฮะบอกว่าเมื่อวานนี้เนี่ย
พันเอกหญิงสิริจันทร์งาทองรองโฆษกของกองทัพบกนะครับ
เขาได้ออกมาชี้แจงถึงกรณีที่มีชายหนุ่มแต่งกายเป็นผู้หญิง
เข้ารับคัดเลือกการเกณฑหารประจำปี
เพื่อให้ตัวเองนั้นรอดไม่ถูกจับใบดำใบแดง
บอกว่าปัจจุบันนะฮะการตรวจเลือกทหารกองประจำการกองทัพ
มีหลักเกณฑ์ในการปฏิบัติต่อผู้ที่เข้ารับการตรวจเลือกทุกคนนะครับ
โดยเฉพาะในปัจจุบันนั้นมีผู้เข้ารับการตรวจเลือก
ที่สภาพร่างกายจิตใจไม่เป็นชายสมบูรณ์แบบ

กองทัพจึงได้จัดให้มีสถานที่นะครับเฉพาะในการตรวจร่างกาย

ขนาดรอบอก เหรอ เออ นี่เขาก็วัดรอบอกนะ
ส่วนการจะวินิจฉัยนะครับให้เป็นบุคคลประเภทใดนั้น
ก็เรียกว่ามีคณะกรรมการของแพทย์เป็นผู้ตรวจร่างกาย

เป็นผู้ที่ระบุความถูกต้องในผลการตรวจเลือกอีกระดับหนึ่ง

ผู้ที่มีสภาพร่างกายจิตใจเป็นหญิงนั้น
ถ้าผ่านการตรวจร่างกายและได้รับการลงความเห็นนะครับ

จะถูกจัดให้อยู่ในคนจำพวกที่สอง
นั่นคือภาวะเพศสภาพไม่ตรงกับเพศกำเนิด
ซึ่งเป็นไปตามข้อบรรยัติในกฎกระทรวงฉบับที่ เจ็ดสิบห้า
ออกตามพรบรับราชการทหารพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดนะครับคุณผู้ชมครับ

โดยการจะระบุนะฮะว่าเป็นคนจะพูดที่สองนั้น
จะต้องมีลักษณะอย่างใดอย่างหนึ่งดังต่อไปนี้ฟังดีนะครับ
คือหนึ่งทำการแปลงเพศแล้ว

มีการปรับเปลี่ยนร่างกายให้เป็นสภาพของเพศหญิง

หน้าอก ก็คือถ้ามีหน้าอกไม่เกี่ยวแต่ถ้ายังไม่ ทำอะไรมานะฮะ

เพราะว่ามีนมเข้าไปใส่ชุดทหารยากแล้ว

อันนั้นงัวค่ะ คุณแม่ สามนะครับ
มีหนังสือรับรองของโรงพยาบาล
หรือว่าสถาบันทางการแพทย์ของรัฐ

เป็นผู้วินิจฉัยแล้วก็ออกหนังสือรับรองให้

สำหรับผลการตรวจเลือกที่อำเภอก้าวเลี้ยวจังหวัดนครสวรรค์

นี้ถือว่าผ่านกระบวนการตรวจเลือกไปแล้ว

ภายใต้การวินิจฉัยของคณะกรรมการ

ส่วนการโพสต์แสดงผลการตรวจเลือกของตนเองนั้น
ขอให้พิจารณาถึงความเหมาะสมด้วย
เพราะอาจถูกนำไปตีความให้เกิดความเข้าใจผิด
ในกระบวนการตรวจเลือกทหารนะฮะในภาพรวมได้
ว่ามาอย่างนั้น เมื่อก่อนนะเดี๋ยวนี้เขาจะใช้คำว่า
เพศกำเนิดไม่ตรงกับเพศสภาพใช่ไหม
เมื่อก่อนเป็นอย่างนี้เขาเรียกจิตโรคจิตเลย
ใช้คำแรงนี้เลยเมื่อก่อนใช้คำนี้เลย

ญาติดิฉันไปแบบเป็นโรคจิตไม่ผ่าน
อืม แต่ไม่ได้เป็นโรคจิตนะแค่ เปลี่ยน เป็นกระเทยย่า

ใช่เขามีอยู่คำเดียวที่เขาใช้
ซึ่งมันไม่ใช่เดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนแล้ว
คุณหนุ่มกินลูกอมระหว่างดำเนินรายการนะคะ
ชอบมากเลยบ๊วยเนี่ย
ต่อไปนะคะเปิดใจเหยื่อดรเซปิง
วันนี้ถูกฟ้องแล้วนะคะโดยมีคนไปแจ้งความนั่นเองนะคะ
พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
ในข้อหาร่วมกันช่อกงประชาชน

โดยระบุว่า ประมาณกลางเดือนมีนาคมที่ผ่านมา

ที่เข้าโครงการศัลยกรรมของดรเซปิงมาร้องทุกข์
เนื่องจากเข้าทำศัลยกรรมแล้วผลไม่เป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่โฆษณาไว้
ซึ่งที่ผ่านมาตำรวจได้รวบรวมพยานหลักฐาน
และเมื่อวานก็ได้เข้าตรวจค้นบ้านพักย่านนทบุรี

ก็ได้ควบคุมตัวไว้เพื่อดำเนินคดีในข้อหา
ร่วมกันช่อกงประชาชนมีโทษจำคุกไม่เกินห้าปี
ปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หรือว่าทั้งจำทั้งปรับ

ภายหลังจากการควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งสองคน
ทั้งคู่ยังให้การปฏิเสธ

มีพยานหลักฐานที่สามารถเอาผิดได้อย่างแน่นอน
และจากนี้ไปเจ้าหน้าที่จะรวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อเอาผิดกับผู้ประกอบการสถานพยาบาล
รวมถึงแพทย์พยาบาลและผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด

คือนางสาวไรวินหนึ่งในผู้เสียหายก็บอกว่า

เพราะว่าใบหน้านั้นเสียหายรับไม่ได้เลย

ที่คบกันมากว่า สิบสาม ปีทำท่าว่าจะทอดทิ้ง

เนื่องจากรับไม่ได้กับการศัลยกรรมที่ผิดพลาด
แล้วตนก็จะยืนยันจะสู้คดีถึงที่สุด
เพราะสิ่งที่ผู้ต้องหาทำนั้นผิดวัตถุประสงค์ที่โฆษณาไว้
ว่าสามารถเปลี่ยนแปลงใบหน้าให้อ่อนเยาว์ลงได้

เธอบอกว่าที่เธอไปเข้าโครงการนี้นะคะ
เพราะว่าเห็นโซเชียลเห็นโดยที่รู้จักผ่านโซเชียลแล้วเห็น
ว่ามีนักร้องคนหนึ่งนักร้องชื่อดังนะคะไปเข้าโครงการแล้วได้ผลดี
ตัดสินใจเข้าร่วมโครงการมีค่าใช้จ่ายประมาณ หกแสนแปดหมื่น บาท

ดึงหน้าสามส่วนเปลี่ยนจมูกและเลาะซิลิโคน

ขณะเดียวกันนางพรทิพย์ผู้เสียหายอีกรายก็บอกว่า

เนื่องจากอายุมากจึงติดต่อขอทำศัลยกรรมดึงหน้า

ผู้ต้องหาแนะนำให้ยุบโหนกแก้ม

แล้วก็เสริมจมูกแล้วก็ดึงปากให้เข้ารูป

ปีกจมูกยุบและมีรอยแผลเป็น

สาเหตุทั้งหมดเนี่ยนะคะก็คือทั้งหมดเนี่ย
ที่เขามารวมกันได้เพราะว่าเขาเจอปัญหาเดียวกัน
เขาก็เลยแลกเปลี่ยนข้อมูลกันแล้วก็รวมตัวกันมา
ฟ้องแจ้งแจ้งความนี่แหละ

เนี่ยนะครับ
มีทนายมานะฮะก็วันที่

ในหนัง เป็นอีกคน ในหนังในหนังเขาเลาะเลาะหน้าเลยเปลี่ยนเลย ในหนังผู้ร้ายกับพระเอก

หมูได้มงได้เมียอะไรสนุกเชียวอะหนังเรื่องนี้

มานั่งเป็นเพื่อนแองจี้เขามีคนส่งมาว่า

คุณแม่ไม่ได้แต่งหน้าด้วยใช่ไหมค
แต่ว่าออก face ตอนเช้ากับ face ตอนเย็น off มาก ตอนเช้า face.

อีกคนนึงตอนนี้ก็หลายคน
รอคอยอยากจะเห็นหน้าน้องแฝดเหลือเกินก็คือคุณมากกี้นะคะ
เดี๋ยวแป๊บนึงรถเมย์รอพี่รถเมย์ตั้งแต่เช้าเลย

ไม่น่าจะมีคำนี้ต่อท้ายมาว่ารีโมทเสียนะคะ

อะคุณมากกี้ก็เรียกว่าวันนี้ก็เตรียมจะไปคลอดน้องแฝดแล้วนะคะ
เขาว่ากันว่าน่าจะประมาณสักช่วงประมาณสี่ทุ่ม
เพราะว่าคุณมากกี้เนี่ยเขามีอาการเสี่ยงอาจจะเป็นคันเป็นพิษได้
เพราะว่าอาจจะมีการคลอดก่อนกำหนด
แต่ก็พบได้บ่อยนะคะกับคุณแม่ลูกแฝด
ก็มีโอกาสที่จะมีโอกาสเป็นแบบนี้ได้
ดังนั้นตอนนี้คุณมากกี้ก็เลยไปรออยู่ที่โรงพยาบาล

เอาภาพมาให้คุณผู้ชมดูเพราะว่าอันนี้นานแล้วพี่ทั้งคู่
เออคิดว่าแดนเนรมิต ไม่มีนานมาก
อันนี้ยังอยู่แต่ว่าประสาทเขายังอยู่
ประสาทอยู่แต่ว่ามันไม่น่าจะเขียวขจีขนาดนั้นคุณแม่
สองคนดูสิอุ้ยนะเขาเรียกว่าตอนนี้เขามีอาการเท้าบวม
แล้วก็โปรตีนรั่วแต่ว่าความดันเขาไม่สูงมาก
ดังนั้นก็มีความปลอดภัยสำหรับคุณแม่และคุณลูก
แต่ว่าคุณหมอบอกว่าแอดมิตรอยู่โรงพยาบาลรอเลยดีกว่า
เพราะว่าไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ
งานนี้ก็ทำให้คุณพ่อคุณแม่เลื่อนวันผ่าคลอดให้เร็วขึ้น
จากตอนแรกไม่ใช่วันนี้จากเดิมเป็นวันที่แปดเมษา
ในที่สุดก็เลิกดีมาเป็นวันนี้แหละค่ะสี่เมษายน

มิก้ากับมีย่ามีแล้วออกมาลืมตาดูโลกนะ

คนที่เกาะติดอยู่ที่โรงพยาบาลเขาก็เหมือนว่าจะประมาณสี่ทุ่ม
แล้วก็อาจจะมีการแถลงข่าววันเสาร์อะไรอย่างนี้

เพราะกำหนดข้อเดิมคือแปด

เดี๋ยวสวดอะไรเพิ่งจะเห็นเป็นข่าวคุณแม่

โอเค มีเกิดก็ต้องมีดับแม่

คนที่ไปไปเที่ยวทะเลแล้วทาครีมกันแดด

ทำรายหนักมาก จงตัวดำต่อไปจะได้เป็นเพื่อนฉัน
ก็ไม่เคยใช้เลยใช่ไหมครีมกันแดด
เดี๋ยวเจอกันค่ะ

ล่าสุดนะฮะเพิ่งลงมาเมื่อสิบเอ็ดนาทีที่ผ่านมา

ใช่จริงคุณผู้ชม

เราพลาดเรื่องแดนามิตไปทีแล้วนะหนุ่ม
ไม่กี่นาทีที่ผ่านมาเองนะคะ

ขอแสดงความยินดี ด้วยนะคะน้องปู

เดี๋ยว มาจากไหน คุณปู มายังไงอะ
นั่น กวาง ขอแต่งงานแล้วอันนี้ชัวร์

นี่ไงมีก๊อฟพิชยะไล่มาเรื่อยนี่ค่ะ

อีกหนึ่งเรื่องที่เราเล่ากันเรื่องของการใช้ครีมกันแดดเวลาไปทะเล
จริงอุทยานแห่งชาติเขาก็วอนให้เลี่ยงครีมกันแดดนะคะ
เพราะว่ามันทำลายปากการังอย่างมากเลย
ก็แนะนำว่าให้เราเลือกครีมปลอดภัยกับท้องทะเลดีกว่า
ต้องบอกว่าเดือนนี้เมษายนก็เป็นเดือนที่ร้อนที่สุด
หลายคนก็พุ่งตัวไปที่ทะเลเพื่อจะพากันไปเล่นน้ำคลายร้อนใช่ไหมคะ

อยากจะโพกครีมกันแดดเข้าไปสุดฤทธิ์
เพื่อไม่ให้แสงแดดทำร้ายผิวตัวเราเอง
แต่หารู้ไหมว่าครีมกันแดดที่ทาไปนั้นมันมีผลกระทบต่อปากการังเนี่ยเยอะมากๆทีเดียว
โดยเฟซบุ๊กนะคะสำนักอุทยานแห่งชาติ National Park of Thailand
ก็ออกมาโพสต์วอนนักท่องเที่ยว
ช่วยกันเลือกผลิตภัณฑ์ครีมกันแดดที่ไม่ทำร้ายปากการังซะหน่อย
ระบุว่าผลการวิจัยนะคะทุกปีมีครีมกันแดดมากถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน ตัน
ที่นักท่องเที่ยวใช้กันก็ถูกชะล้างลงแนวประการังในท้องทะเล
อีกทั้งยังมีครีมแล้วก็เครื่องสำอางจำนวนมาก
หลายคนบางทีไปเที่ยวทะเลอยากจะสวยก็ท้าแต่งเนื่องแต่งหน้ากันลงไป
ก็ปนเปื้อนออกมากับท่อระบายน้ำบ้าง
ขณะที่ ครับผมขณะที่ชำระล้างร่างกาย ให้ฉลามดู

โดยสารเคมีที่ผสมอยู่ในครีมกันแดดก็ทำให้ปากการังเสื่อมโทรม
เพราะว่าฆ่าตัวอ่อนปาการังขัดขวางระบบสืบพันธุ์
และก็ทำให้เกิดปากการังฟอกขาว

ก็จะมีสารเคมีอยู่สี่ชนิดด้วยกันก็คือ
อีกอันหนึ่งก็คือ
ตัวนี้นะคะก็มีผลกับปากการังทั้งหมด

ถูกต้องก็คือการลดก็คือนักท่องเที่ยวต้องเลือกครีมกันแดด
เวลาซื้อครีมกันแดดก็เปิดหันข้างหลังนิดนึง
เปิดดูสักนิดนึงว่ามันมีสารตัวนี้อยู่หรือเปล่า

เหมียวช่วยออกเสียงสารตัวเมื่อกี้นะคะ

จำง่ายๆจำง่ายๆ
คุณแม่แต่ละคนดูสิ
แล้วก็ ใช้ครีมกันแดดที่ใช้สินแร่เป็นฐานฟังแล้วประทับใจ

แล้วก็ตกตะกอนสู่ก้นทะเลได้อย่างปลอดภัยจริง
ทั้งนี้ก็ต้องเลือกครีมกันแดดแบบกันน้ำด้วย
เพราะว่าระหว่างอยู่ในน้ำก็จะหลุดน้อยกว่าครีมกันแดด
ที่แบบไม่ได้กันน้ำกันแดดทั่วไปอะไรแบบนี้นะคะ
รวมถึงถ้าสมมุติว่าจะช่วยแล้วก็ไปสวมหมวกไหม

กางร่มไงเวลาเราดำน้ำดูปะการัง

คือเอาเป็นว่าเขาก็ให้กางร่มนะ
แต่หมายถึงว่าอาจจะแบบอยู่บนเรือ

ก็กางร่มแทนที่จะทาครีมกันแดดหรือว่าแบบอะไรก็ว่า
ไปทะเลต้องตัวดำแค่นี้แหละ

ถ้าไม่อยากดำไปที่อื่น
เอาเป็นว่าถ้าจะใช้ก็เลือกใช้สักนิดนึง

อันนี้คือจะไม่หลุดจากร่างเราไปสู่ปากการัง

หรอกแกดูดีไป แกต้องขายกล้วยทอด
ผู้ชายคนหนึ่งเขาป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย
ปรากฏถูกลอตเตอรี่ฮะแปดล้าน
เนี่ยครับคนนี้เนี่ยนะฮะ

เผยเรื่องราวน่าดีใจปนเศร้าของชายคนหนึ่ง
เป็นชาวอเมริกันนะครับจากเมืองชาลอท
ในรัฐนอร์ทแคโรไลนาของอเมริกาเนี่ยนะครับ
เขาไปตรวจนะฮะเมื่อไม่นานมานี้ปรากฏว่า
เป็นมะเร็งตับนะครับระยะที่สี่ซึ่งเป็นระยะสุดท้าย
แต่ในความโชคร้ายเนี่ยก็มีโชคดีเกิดขึ้น
อย่างที่เรียกว่าไม่คาดคิดกันเลยนะครับ

แต่ครั้งนี้ที่ซื้อเพราะว่าภรรยาบอกให้ซื้อ
แบบขูดรางวัลมาปรากฏว่าซื้อมาสี่ใบฮะ
และเขาก็พบว่าระหว่างที่เขาขูดขูดขูดไม่เจอฮะ
ถูกรางวัลเนี่ยนะครับในใบที่สี่
เป็นเงินรางวัลที่ สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์
คิดเป็นเงินไทยก็แปดล้านบาทเนี่ยนะฮะ
ต่อมาก็เมื่อประกาศผลก็ได้ยืนยันนะครับ
เขาจะได้รับเงินจำนวนทั้งหมดนะครับ
ดอลลาร์หรือประมาณ หก ล้านบาท หายไปสองหมื่นของสองไปสองหมื่นนิด หายไปสองหายไปสองล้าน สองล้านบาท ภาษีสองล้านบาท

แต่ภรรยาของเขานั้นตกตะลึงยิ่งกว่านะครับ
เมื่อถามว่าเขาจะนำเงินก้อนนี้ไปทำอะไร
ภรรยาของผมฝันอยากจะไปเที่ยวอิตาลีมาตลอด
เพราะบรรพบุรุษของเธอนั้นมาจากที่นั่น
และตอนนี้ผมสามารถที่จะพาเธอไปได้แล้ว

คนอเมริกันใช่ไหมไปยุโรป

เดี๋ยวตอนเช้าแชร์ข่าวเราน่าจะไปนั่งอย่างนี้บ้างนะ

เอาอีกข่าวหนึ่งช่วงหน้าคุณผู้ชมค่ะ

พี่อ้ำก็ยังหรอกแต่พี่เมย์น่าจะก่อนพี่อ้ำอีก

ไปกันใหญ่โตมากงงมากเลยอะ

เดี๋ยวช่วงหน้ามาฟังรถเมย์แถลงข่าวค่ะ

ไปเป็นข่าวในประเทศ
เดี๋ยวทำไมเสียงมันเครียดขนาดนั้นน่ะ
มันทางการขนาดนั้นเลยเหรอ
พี่ไปนั่งนู้นไหมล่ะเดี๋ยวให้อาตุ๋ยมา ตุ๋ยมาอ่านถ้าตุ๋ย

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่อะไรของพี่เนี่ย

เสียงแบนเมื่อมีเว็บไซต์เว็บหนึ่ง

จริงปะเนี่ย ตลกมาก
ตาสาวอ้ำพัชราภานะคะเตรียมจะประกาศข่าวดีแล้วว่า
แฟนเขาเนี่ยไฮโซโพกเนี่ยนะคะ
เขาซุ่มขอแต่งงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะเธอ

จบแล้วเหรอ แม่ยังมาถามหนู

ก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยอ้ำยังกล่าวอีก

เขาไม่ได้ขอค่ะจริงก็เพิ่งรู้จักกันเนาะ
ตอนนี้ก็ยังคุยกันอยู่ค่ะแล้วก็หัวเราะ
ความหวานดูจะเพิ่มขึ้นทุกวันไม่ค่อยหวานค่ะเรื่อย
สงกรานที่จะใกล้ถึงนี้มีแพลนไปเที่ยวที่ไหนหรือยัง

จริงทริปนี้จริงทริปฝรั่งเศสไม่ค่อยได้อยู่
ไม่ค่อยได้อยู่ค่ะอยู่แค่สองวันเอง

หลายคนก็อยากลุ้นว่าอยากเห็นอ้ำใส่ชุดว่ายน้ำอีก

มันยังก้ำกึ่งก้ำกึ่งอยู่ขอเช็คอากาศอีกที

เรื่องการตอบคำถามไม่มีใครเกินคนนี้แบบชนะเลิศ

ไปงาน ร้านอาหารแฟนน่ะ เปิดตัวไม่ใช่เหรอ เออ มากเลยอะ เพื่อนหนูส่งมาหาหนูเลยไงหนูถามว่าใครอะเธอใครอะงงปะล่ะ แล้วมาแล้ว ใช่ป่ะ แล้วคือแฟนตัวจริงพี่เมย์ก็ตกใจว่าเธอไปเปิดตอนไหนฉันยังไม่ไปกับเธอ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย ล่อซื้อแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยล่อซื้อ ไม่ใช่แล้วล่อซื้อแล้ว ก็รอรถเมย์พลาดอยู่
พี่เมย์เล่าให้ฟังว่าเนี่ยเพื่อนพี่ก็ไลน์มาถามใหญ่ว่าเธอไปตอนไหนทำไมฉันไม่รู้เรื่อง
ตอนนั้นเธออยู่ไหนเธอที่ ร้านอาหาร ร้านอาหารก็ไม่ได้ไป อยู่บนรถเพิ่งเสร็จงานกำลังจะมานี่ เมื่อกี้นี่เลย ไปงานเปิดตัวร้านอาหาร ไม่ใช่ไง แล้วแฟนแฟนเธอเปิดร้านอาหารหรือเปล่า แล้วแฟนเธอเปิดอะไร เออล่อซื้อล่อซื้อนี่ล่อซื้อล่อซื้อ ไม่เล่าให้จบเล่าให้จบเสร็จปั๊บ เพื่อนก็ บอกว่าเฮ้ยเปิดดูสิส่งไลน์ แล้วแล้วแล้วรถเม ย์
หาหนูกดเข้าไปปั๊บเอ๊ะไลน์ข้อความนี้ถูกลบไปแล้ว

แล้วมันเปิดไม่ได้ ตัวไปงานใครอะยังถามอีกไม่รู้ไม่รู้ จริง ๆไม่ ได้ไปงานเปิดตัวเลยถ่ายละครมาติดติด กันอยู่สองสามวันจะไปงานใคร ใช่ไหมสักพัก อืมทั้งวันไม่ได้แม้ไปกินข้าวกะเพราที่ไหนเลยไม่ได้เข้าร้านอ๋ อ
หนึ่งเปิดกลับไปอีกทีหนึ่ง เมพิชชนา แฮปปี้รักครั้งใหม่ เดินทางไปร่วมงานเปิดตัว เป็นไร

เนียนๆแล้วเป็นผู้ใหญ่ด้วยเด็กก็ไม่กล้าว่าไง งงมากจริงๆตลก นี่สอยได้นะตุ๋ยเอาเลยเอาเลย นี่ไงหมายถึงสอยอาตุ๋ยให้เละเทะไปเลย

เขาเปิดไปแล้ว เปิดแล้ว ปิดแล้วค่ะ

คือแบบเปิดไปเมื่อสองสามวันนี้เอง
ของเธอไม่ทะเลาะฉันก็ดีใจด้วย

นี่หนูจะเล่าข่าวใครอะอ๋อข่าวคุณ

ค่ะคุณแมทเขาไปโพสต์คิดถึง
ทีนี้คุณสงการก็ต้องมารีบตอบสิคะ
ก็จะมีแคปชั่นในการโต้ตอบกัน

ไม่ได้เจออะไรอย่างนี้หรือเปล่าอะไรแบบนี้ไง

ถึงแม้จะไม่ค่อยมีภาพคู่ออกมาให้เห็นนะคะช่วงนี้

นายคิดถึงฉันนายไม่ต้องทำอะไร
นายทำงานอาจารย์ศิลปพีรศรี
อ๋ออันนี้เป็นคำพูดของอาจารย์สิงห์พีรศรีแห่งศิลปากร
หลังจากเห็นโพสต์ดังกล่าวนะคะ
คุณสงกรานก็รีบเข้ามาตอบคอมเมนต์ทันที
บอกว่าทำด้วยกันนะ

ไม่รู้ งงอะ รัก เออเป็นรักไง อันนี้รัก

เอาก็บอกเรียกว่าต่างฝ่ายก็ออกมา
มีในบอกแบบในว่าคิดถึงกันขนาดไหน
ทำเอาแฟนก็แห่คอมเมนต์ไปแซวกันเยอะแยะมากมายทีเดียวนะคะ
อันไหนที่คุณสงการบอกว่าคิดถึงมีอันนั้นด้วยป่ะอยากเห็น
ไม่ไม่ก็คือความหมายเป็นนัยยะไง
ถ้านายคิดถึงฉันนายไม่ต้องทำอะไรนายทำงานเขา
ทำด้วยกันนะ ใช่ เอาโค้ดของอาจารย์ศิลป์ขึ้นมาเฉย
แต่ว่าพี่สงการเข้ามาเลสพอน

ผมอีกแล้วเหรอ เอาอีกแล้วเหรอ ไม่รู้ เออ

หนุ่มกัญชัยเหรอ ไม่ใช่ หนุ่มบุกหนุ่มแปลกหน้า

แปลกหน้าบุกโผล่กอดกลางเวทีนะ
อ๋อใช่เห็น คือเรียกว่าทำคนในงานอีเวนต์เนี่ย
ไปตามกันเลยมีภาพไหมมาดูสักนิดหนึ่งมีไหม
เมื่อจู่นางเอกสาวใหม่ดาวิกานะครับ
ถูกชายหนุ่มปริศนาเดินขึ้นไปบนเวทีกลางห้างดัง

คืออย่างนี้ แต่โชคดีนะฮะคุณโอปอลเนี่ย
วนิสลาเนี่ยนะครับเขาใช้ตัวขวางไว้ก่อน

เป็นงานเนี่ยแล้วผู้ชายคนนี้ก็เดินขึ้นจากเวที
ขึ้นมาแล้วก็ไหว้แล้วก็กอดพี่โอปอลก็เดินเข้ามา
เดินขึ้นมาแล้วยกมือไหว้แล้วเหมือนจะขอกอดอะไรอย่างนี้

ใช่กอดผิดคนไปก่อนใหม่ดาวิกาแล้วพอดีเจอปะการังทิ่มตาเลยออกมา
นี่ไงปากการังฟอกสีเลยนะ

เขาก็ยกมือน้องใหม่เขาก็ไม่รู้ไงว่าจะกอดเขาก็นึกว่าเอายกมือไหว้เขาก็
ยกมือไหว้ด้วยอะไรแบบนี้ เขาไหว้ก่อนเดี๋ยวเขายก

คือถ้าเป็นคนที่รุนแรงก็อาจจะโผล่เข้าไปเลย

งานนี้สาวใหม่ก็เปิดใจว่าบอกว่าตกใจมากนะครับ

ตอนแรกคิดว่าเป็นผู้โชคดีที่ขึ้นมาบนเวที นะครับอืม

แล้วก็ดันตัวแล้วก็ดันตัวตัวเองเนี่ยนะฮะเหมือนจะพาไปหลังเวที
เนี่ยนะฮะคือตำรวจตอนนั้นทุกคนน่าจะช็อกนะครับ
อยู่บนเวทีเนี่ยใหม่เองก็เก็บสีหน้าสุดเพราะคิดว่าเรากำลังทำงานอยู่
ส่วนตัวก็กลัวว่าจะเกิดอะไรขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
ครั้งนี้ถือว่าโชคดีนะไม่เป็นอันตรายใดนะครับเพราะเขาไม่ได้มีอาวุธ
แต่ถ้ามีอาวุธขึ้นมาด้วยอาจจะได้ภาพตนอีกแบบหนึ่ง

หนูก็เห็น ขึ้นไปเองแต่คือเวทีมัน เหรอ
มันใกล้กับแบบตรงคนที่นั่งดูมากเพราะเห็นในภาพแล้ว
ใกล้มากพี่เดินเข้าไปนิดเดียวก็เดินขึ้นบันไดได้ละ
ในกาเขาบอกว่าพี่เขาแบบเหมือนเป็นแบบเป็น
อ๋อ ก็คือเหมือนแบบ นิด
คนก็ไม่ทันตั้งตัวไว้แหละก็แบบ
วุ่นวายคือตอนนั้นมันกำลังรันคิวบนเวทีไง ใช่
แบบนั้นนะคะเออเอาเอาไป
เราไปกันต่อเรา ช่วงหน้านะคะช่วงหน้านะคะ
อาตุ๋ยก็จะแถลงข่าวแถลงไหม แถลงไหม
มีแถลงอีกเหรอ อีกแล้วเหรอ Face Off อีกแล้ว Face Off ไง

นี่ใส่ไมค์แล้วพูดทุกเบรกต้องใส่ไมค์
เขาบอกว่าหมากปลินหมากปรินสายชิลที่แท้ทรู
ถอดเสื้อสู้อากาศหนาว

โอ้โหรถเนี่ยต้องแข่งนะพี่หนุ่มนะ

มากปรินสายชิลที่แท้ทรู

เขาจัดทริปพาครอบครัวบินหลบแดด

ไฟป่าหรือเปล่าแล้วมันมีหมอกควันเหมือนภาคเหนือ

หนุ่มหมากเขาบอกอย่างนี้เขาขอโชว์ความแมนหน่อย
สไตล์แบบสายชิลนะฮะด้วยการนั่งเล่นอยู่ริมระเบียงห้องพักครับ
ถอดเสื้อชมวิวหิมะเบา
อากาศก็ธรรมดาแค่ลบเจ็ดองศา
ถ้าอยากเห็นเบื้องหน้าชะโงกหน้าไปดูเอาเอง

แต่เขาน่าจะปรับแสงนิดนึงเนาะ ใช่ หมากคนลำปางใช่ป่ะ
เกาะคาไหมเกาะคาไหม ไม่ค่ะคนใน หมากต้องไปเลือกตั้งใหม่หรือเปล่า
เกาะคา เกาะคามีสองหน่วย

เสียงเซ็กสองค่ะ เราเป็นผู้กำกับเราต้องทำเสียงดีใจค่ะ เอาใหม่ค่ะ

เพิ่งผ่านวันคล้ายวันเกิดสำหรับน้องจันจิเนี่ยไป
เพราะว่าแฟนหนุ่มคุณมาริโอเนี่ยจะต้องมีแน่เลย
ปรากฏว่ามาริโอก็บอกว่าวันเกิดเขาอะครับ
เราก็ไปกินข้าวกันปกติไม่มีของขวัญอะไรพิเศษ
แต่ที่เขาบอกว่าเราไม่มีเวลาให้ไม่จริง
เรามีให้บ้างเราก็ให้เวลาเขาพอสมควร
แต่ไม่มีภาพคู่ลงอะไรในวันพิเศษ

ไหนอะ เขามีอ๋อไม่มีมือไม่มีมือ

ไม่ใช่พี่ดูยังไงวะดอกไม้ ฉันดูแป๊บนึงนะ

มีน้อยใจบ้างแต่เราก็ไม่ได้ง้ออะไร อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฉันชอบจริง แล้ว เธอเธอนึกหน้าอีโอเวลาพูดได้นะ เราให้สัมภาษณ์อย่าง นี้ได้
เขาก็มีง้อเขาก็มีงอนบ้างแต่เราก็ไม่ได้ง้อ
อะไร เขามาริโอไม่น่าจะทำหน้าแบบนี้ ตัวเขาเองก็ตั้งใจทำงานส่วนตัวคิดว่า คู่ตัวเอง
เรียบเป็นปกติไม่ได้หวือหวาอะไร อืมนะ แต่เขาก็ เขาไม่เคยปฏิเสธนะเขาก็บอกเป็นแฟนไม่มีไม่มีแบบว่าเออคบคบดูใจอะไร อะไรคุยกัน ไม่มีไม่มีเขาก็

มือแต่ชุดจันจิเมื่อกี้ก็น่าจะมีอะไรบ้างนะ

เธอไปเที่ยวกับแต่งตัวสวยอย่างนี้เธอจะไม่รู้สึกอะไรบ้างเลยเหรอ นี่เขากินข้าวดินเนอร์หรู
บนชั้นบนแล้วมีวิวแบบ วิวแม่น้ำพี่เหมียวขึ้นไปกินข้าวที่โรงแรม
พี่ไปกับผู้ชายสูงที่สูงพี่ต้องใส่เสื้อคอห่านไปเลย

อีกคนนึงคุณไอซ์อภิษดา

เพื่อนเขาอวยพรนี่เป็นความรักแบบเพื่อนนะคะ
คุณไอซ์พิชบาก็อายุครบสามสิบสี่ปี

วันนี้ค่ะเพื่อนรักอย่างคุณเอมมี่มรกฏ

ก็เลยขอจัดหนักด้วยการลงภาพคู่กันนะคะ
ทีนี้เวลาลงภาพคู่เนี่ยเขาลงไปสิบภาพ
ทีนี้เนี่ยไล่มาเลยตั้งแต่ช่วงแรกที่เข้าวงการด้วยกัน
จนกระทั่งปัจจุบันที่สวยเด่งกันทั้งคู่นะคะ

ประสบความสำเร็จในทุกเรื่องแล้ว
ปีนี้ขอให้มีความสุขเรื่องความรัก

เพื่อนกูรักมึงนะ เป็นเพื่อนกันมานาน
หน้าตามีพัฒนาการทั้งคู่แล้วก็หัวร้าย
ย้อนดูรูปได้ค่ะหน้าไอซ์ของสายน้ำ
นี่เขาก็ไล่รูปมาตั้งแต่เขารู้จักกันมาเรื่อยนะคะ

อันนี้เขาก็เหมือนเดิมทั้งคู่เนาะ
อะไรนะคะ พี่เมย์มองยังไงเหมือนเดิม นี่ก็เหมือนเดิม
นี่ไงนี่ไงอันนี้รูปแรกป่ะ
อันนี้รูปแรก อันนี้อดีตหรือปัจจุบัน
อดีตเหมือนเดิมนะไอซ์ก็เหมือนเดิมนะ อันนี้เหมือนเดิม

ก่อนแบบ ไอ้หน้าไม่ค่อยเปลี่ยนหรอกแบบเขาไม่ได้
เหมือนเดิม ไม่ได้อะไรนะมากมาย อาจจะเป็น
วิวัฒนาการของกล้องถ่ายรูปและแอปพลิเคชัน

เหมือนเดิม วิวัฒนาการของหมอเนี่ย

หน้าเหมือนเดิม เหมือนเดิมทั้งคู่
เหมือนเดิมแต่นางเหมือนเดิมนางไม่ได้แบบไปทำอะไรเยอะ
อาจจะแบบมีจิ้มเจิ้มดูแลหน้าเดินอะไรบ้าง

หรอกมันจะมีภาพที่แบบออกงานด้วยภาพ
ใช้ชีวิตชิล แต่เมื่อก่อนมันเป็นอาจจะเป็นเรื่องของการแต่งหน้า อะไรแบบนั้น

ไปดูรูปมดดำดีกว่ารูปมดดำนี่วิวัฒนาการไกลมาก
พี่มีเยอะอะ เออเดี๋ยววันหลังจะออกมาให้ดู

มันเป็นข่าวกระพือกันไปทั่ว ไม่ใช่ไม่ใช่มันมีเวลาเหลืออีกสองนาทีคุณผู้ชม ผมชอบจริงๆรายการที่คุณชงแบบนี้ผมอยาก

คือเมื่อวานนะคะมันมีข่าวเรื่องของพี่ตั๊กบงกฎ
บอกว่าไปเที่ยวต่างประเทศแล้วใส่เสื้อคอเต่า

ตอนนี้แบบอีกหน่อยเนี่ยก็คงแบบปิดหน้าปิดตา
เพราะคุณสามีเนี่ยไม่ให้ใส่ชุดแบบเซ็กซี่
แล้วพี่ม้าก็คุยกันว่า ก็คุยกันว่า
ใส่ชุดเซ็กซี่ได้ยังไงไปอยู่อังกฤษหนาวจะตาย

แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวนี้พี่ตั๊กเขาผอมลง

แล้วก็มีการบอกว่าอ้าวแล้วทำไมเขาผอม

คุณแม่มาเขาก็เขียนอะไรไม่รู้สักอย่างในกระดาษ

คือมันมันเป็นจังหวะที่เร็วมากคุณแม่ต้องแบบ

ย้อนดูย้อนหลังเพราะมีคลิปให้ลงอยู่
คือไม่ใช่อะไรคุณผู้ชมหลังจากตรงนั้นไปเสร็จปั๊บคือ
วันนี้คุณตั๊กออกมาโพสต์อะไรถูกไหม

ก็ยังคุยกันอยู่เลยว่าเดี๋ยวนี้เขาผอมลง
พี่มดกับพี่มาร์คเขาจะไปเอาชุดพี่พี่ตั๊กบงกชอยู่ เขาชุดแบรนด์เนมเขาซื้อไว้เยอะ อ๋อ แต่คุณแม่เขาอาจจะไม่ได้เขียนว่าน้องตั๊กทำแต่
สำหรับการที่จะผอมได้แล้วไม่ได้หมายความว่าน้องตั๊กเขา
แต่มดดำอ่านว่าทำไปแล้วไง มดดำอ่านว่าทำเลย มดดำ
เดี๋ยวไปย้อนดูภาพเมื่อวานนะคุณผู้ชมลองไปเปิดย้อนดู
แต่ตั๊กออกกำลังกายเขาออกกำลังกาย
กินกาแฟว้าว แล้วกินกาแฟว้าวจะได้ผอม

สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพรุ่งนี้ดูแชร์ข่าวสาวสตรองนะคะ
นอนนี่นอนนี่